เอาล่ะคุณผู้ชมชอบกินไก่ย่างกันไหม พามากินร้านนี้อร่อยไหม ชอบมาก
ไม่แน่ใจแต่ให้น้อย อันเท่าเท่าของพี่ของพี่เบิร์ตเลย
นิ้ว อ๋อนิ้วอ่านิ้วนิ้ว เท่านิ้ว เล็กไม่เล็กดูเอาเองฮะ
โล่งเลยนิ้ว ตะมูตะมีอีหลีวะ
ปิ้งไก่เล็ก โอ้
แม่ ม่วนละมันหลายว่าซั่น โอ้ เฮ็ดมือต่อมือเลยค่ะ
มือต่อมือพร้อม บ่ได้ค้างคืนนะคะทำวันต่อวันเลย
แม่ได้ได้แค่ร้อยยี่สิบใหม่เดี๋ยวก็หมดแล้วนะ ร้อยยี่สิบ
เพื่อนน่ะสิได้สองร้อยสามร้อย
นี่มินิมอลไหมคุณผู้ชมฮะ ทำวันต่อวันนะ อ่า ไม่

วันต่อวันแต่อาจจะเล็กหน่อย

นี่ไก่ย่างยุคลุงลุงไหนอะ

ครับลุงสมหมายแล้วกันนะ จะได้จบซะเออ

ไก่หนึ่งไม้ข้าวเหนียวสักสิบคำฮะ

แต่ว่าราคาก็น่ารักเหมือนกันสามบาทไม้ละสามบาทนะ
เจ้าของร้านคือร้านแกอยู่ในจังหวัดอุดรธานีครับ
เจ้าของร้านบอกเนี่ยทำไก่เสียบไม้ตั้งแต่เช้า

ไม่มีค้างคืนแต่ละวันปกติทำได้ สองร้อยถึงสามร้อย ไม้
นอกจากไก่ย่างไก่ปิ้งแบบนี้ยังมีหมูปิ้ง
มีข้าวจี่ด้วย ข้าวจี่นะพี่เบิร์ต เออชอบข้าวจี่ เออ
มีคนถามว่าโอ้โหพี่พี่ไม่ขี้เกียจมัดลวดเหรอเนี่ย
กว่าจะทำได้แต่ละไม้แต่ละไม้มันต้องมัดลวดเยอะนะ

ตอนมัดเนี่ยพี่สนุกนะพี่มีความสุขเลยครับ
ชาวเน็ตก็เอ็นดูความขยันของพี่คนขายเขานะ
แล้วก็โอ้โหนี่ถามเลยขยันเกินปุ๋ยมุ้ย
เล็กปุยมุย เล็กจังพี่เบิร์ต เล็กปุยมุย ค่ะ จัง ครับ นิ้วนิ้วเท่านิ้วเลย ครับครับ คำเดียวหมดเนี่ยนี่ถ้าไม่มีลวดนี่รูดแบบนี้แล้วฟึบ หมดเลย